แห่งนี้วัดศรีอุทุมพรที่จังหวัดนครสวรรค์
ว่ากันว่าแม่นยิ่งนักแม่นยิ่งหนา
เราอ่านข่าวที่นี่ก็หลายคราหลายที

แต่เขาเนี่ยไปกันแล้วที่นี่แล้วถูก

เฮ้ยมันยังไงกันล่ะเนี่ย
ที่นี่เนี่ยเขาว่ากันว่าถูกนักถูกหนาเหรอ
ที่วัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อย
ตั้งอยู่ที่ตะบนหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ประชาชนนะครับที่เขาเคยดูข่าวไทยรัฐทีวี
รวมไปถึงดูจากเว็บทรงเว็บไซต์ไทยรัฐของเรา
ก็ต้องรู้จักวัดแห่งนี้เพราะจะมีปริศนธรรม
เหมือนกับว่าเป็นปริศนาของงวดที่กำลังจะถึงนี้
เอาไปดูกันหน่อยว่ามันเป็นอย่างไร
ชาวบ้านนะฮะเขาบอกว่าไอ้คำใบ้ปริศนาที่อยู่ตรงต้นตะเคียนนี่แหละ
คือทีเด็ดของวัดแห่งนี้
เออแล้วแผ่นกระดาษในคราวนี้งวดนี้เขียนว่ายังไง

งั้นขอดูใกล้ขอดูใกล้จะได้อ่านไปพร้อมกันนะคุณผู้ชมนะ
หงกับปลาสามตัวขึ้นบน

ยังไงดีละเนี่ยไม่เคยถูกสักทีตีความไม่เคยถูกเลย
นกมันไปยังไงหงมันมายังไง

เพราะฉะนั้นนะดูแล้วยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณ
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าถ้าใครตีความได้

เป็นแนวทางรัฐบาลไทย
รัฐบาลสปลาว

ก็น่าจะเป็นล้าบานไทยแหละ

ค่ะโอ้โห ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเลือกตั้งกันนี่

กว่าจะอนุมัติได้เนี่ยโอ้โหนะ
เอาอย่างนี้ละกันแล้วแต่